คราวนี้เป็นเรื่องหลอนตอนตีสาม
ไปดูกันหน่อยคุณพ่อกับคุณลูกเขาอยู่กันแค่สองคน
แต่ลูกตื่นมาแล้วบอกว่าเห็นใครอีกคนอยู่ด้วยครับ

อยู่ตรงไหนอยู่นั่นไงอยู่นั่นไง
เดี๋ยวผมยาวเดี๋ยวผมสั้น
ลูกอย่าทำอย่างนี้ลูกเอ้ย
ใจคอพ่อไม่ค่อยดีเพราะเอาจริงดูจากภาพในกล้องวงจรปิดแล้วก็
ก็มีกันอยู่สองคน พ่อกับลูกแต่ลูกก็ชี้โบชี้เบ๊ะ
อันนั้นใครนั่นใครผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะใครอะ

ลูกลูกเอ้ยลูกอย่าทำอย่างนี้เที่ยวบอกว่าผมสั้นผมยาว
เดี๋ยวแม่รู้เข้าเรื่องใหญ่นะลูกเอ้ย

ไม่แน่ใจเหมือนกันสรุปพาใครเข้ามาหรือเปล่าคุณ
พ่อบอกว่าอย่าพูดเล่นอย่างนี้นะ

เอาแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยอันนี้คุณพ่อไม่ได้พาใครมาจริง

โพสต์เอาไว้พร้อมกับข้อความยาวเหยียดเลยนะ
ขออนุญาตอ่านตามที่เขาโพสต์เอาไว้

คืนวันเดินทางไปรับรถตู้ช่วงประมาณตีสามทุกคนเตรียมตัวเตรียมของแล้ว

อยู่ลูกก็พูดมาเอง

ทีแรกก็ไม่เชื่อเลยต้องกลับมาเปิดกล้องวงจรปิดดูขนลุกเลยค่ะ
ทั้งบ้านอยู่กันแค่สามคนในคลิปก็คืออุ้มเนี่ยนะฮะ
อุ้มเนี่ยน่าจะเป็นคุณแม่มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
บอกว่าแต่งตัวอยู่อีกห้องข้างกันคือไม่ได้อยู่ในคลิป
แต่ลักษณะเนี่ยพอดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าลูกอะลูกสาวเนี่ย
โบชีเบเหมือนเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง
แต่ตัวคุณพ่อที่อยู่ใกล้ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรเลย
ดูแล้วยังไงต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกัน
เพราะหลายคนเขาก็มองว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของวิญญาณ
แถวนั้นมีกระจกอะไรหรือเปล่า
แล้วตัวคุณแม่อาจจะเดินผ่านหรือว่านั่งอยู่ตรงนั้น
ไม่แน่ใจแต่เขาก็เชื่อกันไงว่าเด็กมักจะเห็นอะไรบางอย่างที่ผู้ใหญ่ไม่เห็น
สังเกตไหมเวลาที่เขาบอกว่าเด็กคุยกับใครหัวเราะกับใครเล่นกับใคร

มันก็เป็นความ เชื่อของคนโบราณสมัยก่อน ใช่